เมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
การไฟฟ้านครหลวงได้จัดมหกรรมการวิ่ง

โดยเริ่มต้นจากอาคารวัฒนวิภาส
สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของการไฟฟ้านครหลวง
ก่อนจะวิ่งผ่านถนนพระรามสี่และสุขุมวิท

เสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าสายสื่อสารด้วย

กรุงเทพมหานครของเราเป็นเมืองที่สวยงามแค่ไหน

กฟน.ได้มอบให้มูลนิธิสายใจไทย

ก็อยากให้จัดแบบนี้ทุกปีนะคะ

รู้สึกดีในการเป็นส่วนหนึ่งของ
การมาฉลอง หกสิบ ปีกฟน.ค่ะ